เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ถนนเพชรเกษมขาเข้า
เป็นเหตุการณ์ระหว่างรถยนต์สองคันกับรถจักรยานยนต์
ทีนี้อุบัติเหตุครั้งนี้คนที่ขี่รถจักรยานยนต์เขาเสียชีวิต
เพื่อนของผู้ที่เสียชีวิตตอนนี้ออกมาร้องในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
บอกว่าเป็นการถามคำถามต่อสังคมนะคะว่า
ใครที่ขับผ่านไปแถวนั้นและมีภาพจากกล้องหน้ารถหน่อยไหม
อยากจะให้เขาส่งมาให้เพราะว่าตอนนี้คนที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้
เขาหลบหนีไปพอเขาหลบหนีไปเขาก็เลยไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะคะ
เขาก็เลยอยากได้หลักฐานจากคนที่ใช้รถใช้ถนนไปด้วยกันนะคะ
ไม่มีใครมีคลิปใครมีภาพบ้าง
ส่วนเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
เป็นช่วงนี้เป็นภาพของช่วงการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
จากอุบัติเหตุรถเฉียวชนกันบนถนนเพชรกะเสมฝั่งขาเข้า
ก่อนถึงแยกเพชรเกษมแปด
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนประมาณ สิบเอ็ด โมงกว่าๆของวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ตอนแรกมีรถเก๋งสีบรอนซ์ยี่ห้อนิสสันอัลเมร่า
แต่เขาบอกว่ามองเลขทะเบียนไม่ทันไม่ทราบหมายเลขทะเบียนจริง
รถคันนี้ขับมาจากนั้นเปลี่ยนเลนกระทันหัน

มีหลักฐานเป็นกล้องกล้องนี้กล้องเดียว
หมายเลขทะเบียนกรุงเทพที่วิ่งมาข้าง
ถูกชนแล้วก็เสียหลักล้ม
แต่จังหวะที่ชนนั้นบังเอิญว่ากล้องวงจรปิด
ถูกใบไม้บังไว้พอดีเลยค่ะ
ทำให้ไม่สามารถเห็นภาพรถนิสสันตอนที่เกิดเหตุได้อย่างชัดเจน
อันนี้คือเกิดอุบัติเหตุแล้วเรียบร้อยนะคะ
ขณะที่ในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าคนที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์กระเด็นตกจากรถ

ทำให้รถเก๋งสีดำหักหลบไม่ทันค่ะเบรกไม่ทัน
ทับร่างของผู้บาดเจ็บแล้วก็ดึงถลายไปไกล
และในขณะนั้นเองผู้บาดเจ็บอยู่ใต้ท้องรถนะคะ
ก็ถูกรถทับเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
คุณพงเทพสุขาพิวัฒน์เพื่อนของผู้เสียชีวิตบอกว่า
หลังเกิดเหตุเจ้าของรถเก๋งวอนโว้สีดำ

รับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่สิ่งที่ต้องการขอความช่วยเหลือตอนนี้คือ

ซึ่งเป็นคันก่อเหตุที่ได้ขับหลบหนีไป
อยากจะให้มารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
หากท่านใดมีกล้องวงจรปิด

อยากจะให้ประสานส่งมาให้ตนเองที
จะได้นำผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดี
เบื้องต้นเพื่อนของผู้ตายมีการประสานกับตำรวจแล้วนะคะ
ชัดเจนไม่พอตามที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละค่ะ
จะเห็นทะเบียนรถคันที่ก่อเหตุได้
เขาบอกว่ามันเป็นภาพจากมุมสูง
กล้องวงจรปิดของกองบังคับการตำรวจจราจรเนี่ย

นอกจากนี้นี่แหละค่ะร้องขอมานะคะ
ใครที่มีโทรมาได้นะคะ